ท่านผู้ชมครับดูเรื่องของหมูแพงหน่อย
ราคาหมูแพงเนี่ยคือตอนนี้เขากำลังหาคำตอบกันอยู่ว่า
มันเกิดจากอะไรกันแน่โรคระบาดหรือเปล่า
ทำให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์หมูในไทยเนี่ยตายไปเยอะนะ
ลูกหมูที่จะออกมาแล้วสู่ท้องตลาดเนี่ยมันก็ขาดหายไป
หรือมันเกิดจากการไปกักไปตุนตรงไหนราคามันไปแพงตรงไหน

เมื่อวานเนี่ยมันมีข่าวอยู่ว่าที่จังหวัดระยองเนี่ย
มีเจ้าของฟาร์มหมูนะที่เขาจะเลี้ยงลูกหมู
พอได้ขนาดได้ที่แล้วก็ส่งให้กับทางบริษัท
หรือว่าทางพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเข้าไปขายหน้าเขียงอะไรกันต่อเนี่ย
เขาบอกว่าหมูแพงได้ยังไงราคาหน้าเขียงสองร้อยกว่าบาท
ที่ระยองจันตราดเนี่ยภาคตะวันออกเนี่ยหมูเขาเหลือในฟาร์มเต็มเลย
นี่ได้ขนาดแล้วนะขายได้แล้วนะยังไม่มีใครมาซื้อเลย
เขาขายแค่ราคากิโลกรัมละหกสิบจากหน้าฟาร์ม
แล้วไปถึงหน้าเขียงสองร้อยกว่าบาทได้ยังไง

ใช่คนก็เลยสงสัยว่าอ้าวมันไปแพงในช่วงขั้นตอนไหน
ทำไมหน้าฟาร์มราคานึงหน้าเขียงราคาหนึ่ง
แล้วเฉพาะฟาร์มนี้ เขาบอกเขามีอยู่พันห้าร้อยกว่าตัวพร้อมขาย
ยังไม่มีใครมาซื้อถ้ารวมระยองจันตราดทั้งหมดเนี่ย

ท่านผู้ชมครับเจ้าของฟาร์มตรงนี้ชื่อว่า นางปริณทิพย์ศึกษานะ
ตอนหลังนี่พี่ปริณทิพย์บอกแหมพอเป็นข่าวไปเนี่ยโอ้โหคนเข้าใจผิดกันใหญ่

ตอนนั้นอาจจะสื่อสารไม่หมดเดี๋ยวจะขอแก้ข่าวหน่อย
แต่ทีนี้เรื่องที่ว่าซื้อหน้าฟาร์มเนี่ยขายหน้าฟาร์มแค่ราคากิโลกรัมละหกสิบบาท
เราไปถามแม่ค้าขายหมูที่ตลาดสดนะอันนี้หน้าเขียง
แม่ค้าขายหมูบอกไม่มันจะใช่เหรอมีเหรอมันถูกขนาดนั้นเลยเหรอในช่วงเวลานี้

ไม่ได้อะ ไม่ได้อะ เพราะถ้ามีหกสิบบาทหนูก็จับแล้วแหละ อ๋อถ้าถ้า
สิบบาทจริงป่านนี้แม่ค้าวิ่งไปจับกันหลายเจ้าแล้วใช่ไหม
ค่ะมันไม่ใช่ไม่ใช่แค่หนูหรอกจริง คนขายไม่ได้แล้วใช่ไหม
ไม่ได้แล้วค่ะคือทุนมาก็สามร้อยสี่ร้อยแล้วค่ะ
อันนี้แม่ค้าที่ตลาดก็ยังงงอยู่ว่ามันมีถูกอย่างนี้ด้วยเหรอ
คือไม่ใช่แค่คนที่ได้ยินข่าวจะติดใจสงสัยแล้ว
แล้วมันราคาหน้าเขียงมันแพงขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ย
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาก็ไปตรวจสอบที่ฟาร์มเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
ใช่จนพี่ปริณทิพย์เนี่ยบอกต้องขอชี้แจงใหม่หน่อย
ตอนนี้เหมือนกับถูกทัวร์ลง
เอาอย่างนี้ที่ออกมาพูดเนี่ยคือตั้งข้อสังเกต
แล้วก็สงสัยจริงว่าหน้าฟาร์มเนี่ยราคาเท่านี้
ไปถึงหน้าเขียงเนี่ยมันสองร้อยกว่าบาทได้ยังไงกิโลนึง
แต่เรื่องหกสิบบาทเนี่ยคืออย่างนี้
เฉพาะฟาร์มหมูของพี่ปริณทิพย์นะ
หรืออาจจะมีอีกหลายฟาร์มด้วยก็แล้วแต่เนี่ย
ได้ทำสัญญากับบริษัทหนึ่งเอาไว้
ที่เขาจะมาซื้อเนี่ยแล้วขายให้เขาแค่บริษัทเดียวเนี่ย

เหมือนเป็นการรับประกันกันเอาไว้
จะถูกจะแพงราคาจะขึ้นจะลงอะไรเนี่ย
อันนี้ก็แล้วแต่แต่ว่ายังไงเนี่ยบริษัทนี้

แต่มันยังไม่ถึงเวลาที่จะมารับหมู
แต่ความจริงมันก็ได้ขนาดได้น้ำหนักแล้วล่ะ ค่ะ

เรื่องของค่าเอาหงอาหารไปเรื่อย
ของเราก็ได้เวลาแล้วก็อยากให้เขาจับไวอะเนอะเข้าใจคิดแค่นั้นแหละไม่ได้คิดอะไร
เราไม่คิดว่าผลกระทบมันจะเป็นใหญ่โตขนาดนี้
ไม่ได้คิดว่าผลกระทบมันจะมา
คือรู้ไม่ทันว่าเดี๋ยวนี้โลกโซเชียล

ขอโทษทุกคนที่เดือดร้อน
เพราะคำพูดไม่กี่คำของฉัน
ขอโทษว่าเห็นหมูมันโตมากแล้วอะ

เขาก็วางคิวไว้แล้วแหละแต่ฉันก็ไม่รู้

แต่แต่ทางบริษัทเขาก็มีคิวของเขาแล้วแหละ

ใช่ค่ะแล้วก็จะขายให้กับบริษัทนั้น

เพียงแต่ว่าตอนนี้ที่อื่นจะไปรับซื้อกันเท่าไหร่ยังไงเนี่ยอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับ
ท่านผู้ชมครับคือวันนี้เนี่ยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยลงพื้นที่ไปเยอะเลยนะฮะ
เพื่อจะไปตรวจสอบเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อจะไปสอบถามไปตรวจสอบกันนะว่าเออตกลงแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นยังไงกันแน่นะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ย ดูเหมือนว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมาคุยกับทางบริษัทต่างๆให้
เขาจะคุยกับทางบริษัทที่เป็นคู่สัญญาว่าจะขยับราคาขึ้นให้ได้หรือเปล่า
ก็ราคาหน้าเขียงมันแพงขนาดนี้ใช่ไหม ทางบริษัทที่ทำสัญญากับฟาร์มอื่นๆเอาไว้ว่าซื้อแค่กิโลกรัมละหกสิบบาทเนี่ย คือ ยังไงขยับขึ้นให้เขาหน่อยได้ไหม อืม ค่ะ
เดี๋ยวหนึ่งกุมภาพันธ์ตรุษจีนนี่โอ้โหสงสัยไม่รู้หมูจะแพงขึ้นกว่าเดิมอีกหรือเปล่า
เลี้ยงหมูรายอื่นนะหรือว่าไม่ได้อยากทำให้นายทุนอะไรเดือดร้อน
เพียงแต่ว่าอยากจะขายหมูจากหน้าฟาร์มให้มันสูงกว่านี้หน่อยได้ไหม
ก็ในเมื่อหน้าเขียงเนี่ยยังสองร้อยกว่าบาทต่อกิโลกรัม
แต่หน้าฟาร์มของของเธอเนี่ยหรือว่าจะฟาร์มไหนก็แล้ว
แต่ที่ทำกับบริษัทแห่งนั้นเนี่ยยังแค่หกสิบบาทเองแค่ปล่อยไปต่อกิโลกรัม
มนตรีขอโทษท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์ขอโทษพวกหมอพวกผู้บริหารพวกปศุสัตว์จังหวัดอำเภอทั่วไปทุกคนน่ะ ให้ข่าวคลาดเคลื่อนน่ะ หนูข่าว ขอโทษว่า นิดนึง
มันคือพูดไปอะนะหนูไม่ได้ ไม่ได้อยากให้เป็นข่าวอะหนูพูดแค่ระบายว่าเออถ้าเกิด
ไปไหนอะพี่เข้าใจหนูไหมอะได้ห่วงใยคนอื่นดิห่วงใยตัวเองว่าเลี้ยง

ช่วยนำเสนอข่าวนะครับช่วยนำเสนอข่าว ให้ให้ทางทางสังคมรับทราบ
ว่า ข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้นะครับ คือเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูเนี่ยเขาจะ
รับลูกหมูมาจากทางบริษัทที่ส่งมา ใช่ค่ะแล้วก็ทางผู้เลี้ยงเนี่ย
ไม่ได้ต้องลงทุนเองก่อนทางบริษัทจะส่งลูกหมู
ส่งอาหารส่งยามาให้ทางผู้เลี้ยง ครับเพราะว่าบริษัทเนี่ยก็จะมี
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ใช่ไหมเพียงแต่ว่าของพี่ปริณทิพย์เนี่ย
ทำสัญญากับบริษัทนั้นว่าพอได้ขนาดนะโตเต็มที่
ได้ขนาดเท่านี้เท่านี้หรือว่าจะกี่วันกี่วันก็แล้วแต่เนี่ย
จะให้กิโลกรัมละหกสิบบาท เพียงแต่ว่าตอนเนี้ย ค่ะ
มันน่าจะไปกิโลกรัมนึงเนี่ยสำหรับหน้าฟาร์มเนี่ย
น่าจะประมาณร้อยถึงร้อยยี่สิบ ดังนั้นพอราคาที่ไปขายในท้องตลาด
เขียงมันสูงราคาตรงเนี้ยมันควรจะขยับให้เธอหรือเปล่า
คือเธอก็สงสัยแบบนี้ไง แต่ว่าดูอีกแง่หนึ่งก็คือ
ก็ไปทำสัญญาไว้แล้วใช่ไหมก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้ว่ายังไง
ก็ต้องไปไปเคลียร์กันตรงนั้นนะครับเพียงแต่ว่ามันก็ยังมีคำถามอยู่ดีว่า
ถ้าหน้าฟาร์มประมาณร้อยหนึ่งถึงร้อยยี่สิบ ไปหน้าเขียงเนี่ยมันตกสองร้อยกว่าบาทเนี่ย
ตรงนี้ต้นทุนตรงนี้ระหว่างทางเนี่ยมันไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
อันนี้ก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่ง ซึ่งดิฉันก็มองว่าพี่ปริณทิพย์ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ
ที่จะต้องมาขอโทษขอโพยอะไรก็จริงแล้วไม่ใช่เรื่องที่ผิดที่พี่ออกมาให้ข้อมูล
เพราะมันเป็นข้อมูลที่ตรงเป็นข้อมูลที่ถูกต้องที่พี่ก็ทำสัญญากับบริษัท
พี่ก็ได้ราคาเท่านี้จริงพี่ออกมาบอกก็ไม่ได้ผิดอะไรจริง
เราก็จะได้รับรู้ด้วยว่ามันมีลักษณะแบบนี้อยู่
คือทางบริษัทก็ไม่ได้ผิดนะ ก็ก็หมายถึงว่าก็มาตกลงกับเขาว่าอย่างนี้ใช่ไหมใช่
ก็แล้วแต่ว่าบริษัทไหนจะให้มากให้น้อยฟาร์มไหนจะไปทำสัญญากัน
จะไปทำคู่ค้ากับใครอะไรก็ว่ากันไปตรงนั้นนะฮะ
ก็จะได้เป็นสิ่งที่หารือกันเพิ่มเติมต่อในลำดับต่อไปด้วยนะคะ